กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
บอลโลกล่าสุดเพิ่งผ่านไปค่ะที่รัสเซียเนี่ย
ดาราไทยหลายคนไปเกาะขอบเชียร์ถึงสนามอยู่เหมือนกันนะคะ
อย่างแก๊งนี้ค่ะบอกเลยรวมตัวกันมาชุดใหญ่นะคะ
แก๊งดูบอลโลกฮามีพี่บอยปกรณ์นะคะ

แต่มีหนึ่งหนุ่มสมาชิกใหม่ค่ะโทนี่รากแก่น
เขาบอกเลยว่าไปจอยกับแก๊งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ

โทนี่เรียกการไปเที่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มใหม่กลุ่มนี้ว่าทัวร์แปะทัวร์แปะของเขาจะเป็นยังไงไปถามโทนี่ค่ะ

เหมือนกับมันเป็นความฝันวัยเด็กอะเนาะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อเรามีโอกาสก็ต้องไป

ก็ชวนมาว่าแบบเออเดี๋ยวมีทริปอย่างนี้นะ
ไปด้วยกันไหมผมก็ไปดิ
พอไปปุ๊บก็โอ้โหจูนกันติดแล้วก็สนุกเลย

เราก็เหมือนเราเป็นสายทัวร์แปะอยู่แล้ว

แล้วถ้าขอขอให้ชวนแล้วกันไปหมด
ตอนนี้ก็ขอติดสอยให้ตามเพื่อนไปด้วยนะคะ

สมาชิกชวนโทนี่ไปด้วยได้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจเห็นบอกว่าตอนนี้โสดอยู่จริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าจะถามมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ห่างๆกับหลินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไงถามมาให้ดูแน่นอน